ลำพูนนะคะแม่พิมพ์ของชาติบอกว่า
รอเงินค่าจ้างเป็นชาตินี้ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
คุณครูท่านหนึ่งค่ะสอนอยู่ที่โรงเรียนประถมศึกษาแห่ง

เป็นครูฝ่ายธุรการคุณผู้ชม
ทีนี้มาอัดคลิปกับเพื่อนระบายความในใจบอกว่า
เงินน้อยเงินเดือนเก้าพันเข้าใจเข้าใจได้
แต่ว่าได้น้อยแล้วก็ช้ารอตั้งนานเนี่ย
แล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

คือทุกอาชีพมันควรมีเงินเดือนเข้าตรงเวลาสิ
ทำไมเขาก็เป็นบุคคลนึง
ที่ช่วยให้การศึกษาดำเนินไปได้
ช่วยอำนวยความสะดวกให้โรงเรียนเรามันทำงานได้ง่ายขึ้น
แต่ทำไมไม่เห็นค่าของเขา เอาเวลาไหนทำงานบ้าน
เอาเวลาไหนซักผ้า เพราะนอกจากสอนสามสิบห้าชั่วโมงแล้ว
หมอนอิงยังต้องทำงานพวกเนี้ย งานธุรการอะ อีกอะ
งานเอกสารพวกเนี้ยที่มันเข้ามาทุกวันน่ะ
ต้องหารายได้พิเศษเอง มันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าเงินเดือนออก
หมอนอิงสามารถ manage ตัวเองในชีวิต เก้าพัน ได้
มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น สัญญาจ้างของธุรการยังไม่ถูกจัดสรรงบมานะคะ
ธุรการ เก้าพัน ทั่วประเทศนะคะ ยังไม่ถูกจัดสรรงบมานะคะ
เพราะฉะนั้น ไม่เขาเขาจะบอกว่าพวกอัตราจ้างที่ได้ไม่ถึงเก้าพัน ลาออกครับ จะมีคนบอกว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาออกครับอย่าทนเลย ถ้าลาออกแล้วใครจะสอนหนังสือ
มันบ่ได้ยากจักเม็ดคันว่าลาออกนะ
ใครจะสอนหนังสือ ผมสอนเอง มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ใครบอกว่า
มึงไม่ต้องมา มึงไม่ต้องมาบ่น มึงไม่ต้องมาบ่น เดี๋ยวกูสอนเอง
หรือกูสอนเองมาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
พี่ชอบอาชีพครูไหมครับ ถ้าไม่ชอบจะอยู่ตรงนี้หรอ เอามากับพี่
พี่โชคจะอยู่ตรงนี้เหรอ
ที่อยู่ก็พอเด็กใช่ค่ะที่อยู่ก็พอเด็ก
อยากรู้เลยว่าโรงเรียนรัฐบาลหรือโรงเรียนเอกชน
โรงเรียนรัฐบาลค่ะสังกัดสพค่ะทีนี้คุณผู้ชมก่อนที่จะไปฟังท้องเรื่อง
ขออนุญาตทำความเข้าใจนิดหนึ่งก่อนที่จะไปฟังว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงนะ
คุณครูหมอนอิงเนี่ยเป็นครูอัตราจ้างเป็นพนักงานอัตราจ้างของรัฐบาลของโรงเรียน
แปลว่าอะไรคะเธอไม่ใช่ข้าราชการ เงินเดือนเนี่ยก็จะไม่เข้าแบบสามสิบตรงเป๊ะตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
คือประมาณลูกจ้างชั่วคราว ช่วงชีวิตหนึ่งณัฐพงศ์เคยเป็นลูกจ้างชั่วคราวมานะครับ ประมาณ
ใช่ถ้าสมมุติว่าสัญญาเซ็นช้านะพี่ต้นก็รอไปก่อน
แล้วตกเบิกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น และไอ้เราเงินเดือนกระจิ๊ดกระจ้อยอะ ถูก
แล้วไม่มีสิทธิ์โหกเวกโวยวายใด แล้วก็จะใช้ยังไงล่ะถ้ามันไม่ออกเดือนนี้
พอเห็นภาพแบบนี้น่าจะเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของครูหมอนอิงมากขึ้น

ครูหมอนอิงบอกว่า เก้าพัน เงินเดือนน้อยรู้ตั้งแต่แรกแล้ว
แต่ที่รับไม่ได้แล้วก็เป็นปัญหาคือมันออกไม่ตรงตามงวด
ก็เลยต้องอัดคลิประบายความในใจแบบนี้และบางช่วงสะอื้นด้วยนะ
สะอื้นด้วยแล้วมีชาวเน็ตบางคนเนี่ยที่เข้าไปดูเนี่ยนะคะ
ลักษณะเหมือนต่อว่าครูหมอนอิงครูหมอนอิงชื่อจริงก็คือนางสาวสิริวิภาแทบศรีนะคะ
ครูบอกว่าอยากให้ชาวเน็ตเข้าใจคนที่ต่อว่า
เพราะมีคนตั้งคำถามถ้าเหนื่อยหนักก็ลาออกสิ
ครูบอกว่าไม่ลาออกเพราะมีเด็กรอให้สอนอยู่
ถ้าเกิดสอนแค่หวังเงินรู้อยู่แล้วว่าอาชีพครูมันเงินเดือนน้อย
ฉันไม่มาเป็นครูตั้งแต่แรกไหมนี่คือทำด้วยจิตวิญญาณจริงนะคะ
ประเด็นที่สองมีชาวเน็ตบอกว่าก็ไปรับจ้างสอนพิเศษเพิ่มสิ
ครูบอกว่าเดี๋ยวนะคุณฉันจะเอาเวลาไหนไปสอนพิเศษเวลาหายใจยังไม่มี
ครูหมอนอิงเนี่ยเธอจบเอกหน้าตสินนะคะเอกหน้าตสินไทย
แต่สอนวิชาอะไรบ้างลองดูสอนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์วิทย์คำนวณ
คณิตศาสตร์พระพุทธศาสนาสังคมสุขศึกษาและทำงานธุรการคือ
งานเอกสารให้กับโรงเรียนด้วยทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเลยเหรอ?
ทำทุกอย่างรู้ไหมคะวิชาที่แต่ละวิชาที่สอนเนี่ยรวมแล้ว
ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งถือว่าเยอะมากใครเป็นครูจะรู้ดีนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคือนอกจากครูหมอนอิงแล้วไม่ใช่เธอคนเดียวนะ
เพื่อนข้างที่อยู่ด้านข้างด้วยกันก็แอบระบายมาแบบคือโผล่เข้ามาเป็นระยะระยะ
ก็ระบายความในใจเหมือนกันนะคะครูหมอนอิงบอกว่าทำงานนะทำงานหนักมาก
โดยเฉพาะช่วงนี้คือต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะไม่ใช่ออนไลน์อย่างเดียวนะ
ใช่สอนสอนออนไลน์แต่ต้องออนแฮนด์ด้วยแปลว่าอะไรคะ
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามบ้านของนักเรียนที่สอนเอาใบงานไปส่งให้นักเรียน
ให้นักเรียนทำพอเสร็จปุ๊บไปเก็บใบงานกลับมาตรวจด้วย
งานหนักกว่าเดิมไม่ใช่ออนไลน์อย่างเดียวนะถ้าออนไลน์คือโอเคเตรียมการเรียนการสอนแล้วก็สอนไป
แค่นั้นจบเธอบอกว่าอุปกรณ์การสื่อสารที่ทำสื่อการเรียนการสอนเนี่ยใช้เงินส่วนตัว
ใช้เงินส่วนตัวทำเองด้วยนะคะคือที่โรงเรียนเนี่ยครูบอกว่าครูเป็นครูธุรการก็จริง
แต่มีหน้าที่สอนหนังสือด้วยเพราะอะไรทำไมต้องสอนเกือบทุกวิชาเลย
ก็โรงเรียนเนี่ยมีเด็กหกสิบคนมีครูสอนสี่คนรวมกับพออีกหนึ่งคน
แปลว่าโรงเรียนนี้มีครูห้าคนเท่านั้นนี่ไปส่งใบงานให้เด็กนะคะเนี่ย
ยอมรับว่าตอนนี้มันเกินกำลังอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้หน่วยงานระดับบริหาร

หมอนอิงก็มีการโพสต์บอกว่า
งบประมาณได้ถูกจัดสรรมาแล้วนะคะ
ทุกคนส่งเบิกได้เลยจ้า

หน่วยงานต้นสังกัดว่าไงเดี๋ยวมาดูหน่อยนะคะ
คุณเกิดมีสอนเมืองเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเข
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน้องบัวลำพูเขตหนึ่ง
ในฐานะกำกับดูแลโรงเรียนนักกล่าวบอกว่า
คือได้ดำเนินการเรื่องของการจ่ายให้กับลูกจ้าง
ดังกล่าวแล้วที่ผ่านมาสพสำนักงาน
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ยังไม่ได้มีหนังสือยืนยันเรื่องนี้
มีการจัดสรรค่าจ้างเป็นช่วงแบบที่พี่เบิร์ตอธิบาย

แปลว่าอะไรแปลว่าเงินที่ได้เนี่ยจะไม่สม่ำเสมอ
ไม่ใช่ว่าเหมือนเราเงินจะเข้าทุกสามสิบทุกสิ้นเดือน
แต่นี่ไม่ใช่นะคะต้องรอเบิกเป็นงวด
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าได้รับการจัดสรรทางเขต
ก็จะรีบดำเนินการวางเบิกไม่น่าจะเกินสามวัน
และเงินจะเข้าบัญชีสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ทันทีนะคะ
สำหรับแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ในอนาคต
บริหารบอกว่าก็จะต้องมีการทำความเข้าใจกับครูธุรการ
แล้วก็ครูในโรงเรียนและหาหนทางในการแก้ปัญหาต่อไปนะคะ

คือมองที่หน้าตาอันจิ้มลิ้ม คู่หมอนอิง สวย
แล้วสองคือเฮ้ยเป็นคุณครูตัวเล็กอะ